คือท้ายที่สุดเนี่ยโดนตำรวจรวบตัวนะคะ
มีการพูดถึงเรื่องการพนันเรื่องลามกอนาจารย์ค่ะ
คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีแถลงนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็แถลงข่าวค่ะ
จับกลุ่มเสียโป้หรือว่านายอานนท์ชัดอานนท์
พร้อมกับภรรยาแล้วก็เนวัดดาว
หรือว่านายมักครินพุ่มสะอาด
อีกหนึ่งคนเนี่ยคือนายรัชชานนท์พินิษฐ์
คนเนี่ยนะคะคือโดนจับฐานความผิด
คือร่วมกันกระทำความผิดตามพรบการพนัน

โดยพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรเนี่ยก็เล่าว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยนะคะ
มันสืบเนื่องมาจากที่เสียโป้แล้วก็พวกมีการใช้สื่อออนไลน์

ชวนประชาชนให้มาเล่นการพนันออนไลน์
มันเป็นการกระทำความผิด ต่างกรรมต่างวาระ
เพราะว่าทำแบบนี้เป็นร้อยครั้ง
อกจากนั้นก็ยังมีการนำข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

เล่นการพนันคือเหมือนเป็นการทาย
ถ้าเกิดทายถูกก็จะโอนเงินให้ระหว่างไลฟ์สด
แล้วทีนี้ตอนไลฟ์เนี่ยก็มีการพูดเรื่องเซ็กซ์เรื่องเพศสัมพันธ์
แสดงออกสีหน้าท่าทางให้คนมีอารมณ์ร่วม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบ

แล้วก็ชวนเล่นการพนัน แปดสิบแปด ครั้ง
คือเชื่อได้ว่ามีการเล่นการพนันเนี่ยเจ็ดสิบคลิป
มีคนติดตามก็เยอะนะคุณเป็นหลักหมื่น
ทีนี้พอทำความผิดต่างกรรมต่างวาระเป็นร้อยครั้ง
ก็เลยต้องรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
แล้วตำรวจก็ไปรวบตัวได้ที่บ้านพักย่านเพชรเกษม
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะให้การปฏิเสธ
บอกว่าเดี๋ยวขอไปให้การในชั้นศาล
ซึ่งก็จะมีการคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ตำรวจจะมีการรวบรวมหลักฐานในสำนวนต่ออายการ
หลังจากที่เห็นว่ามีพฤติกรรมทำผิดคือซ้ำ
ทำเป็นร้อยครั้งแล้วถ้าเกิดว่าขยายผล
เจอผู้อยู่เบื้องหลังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ก็จะไป เอาความผิดของผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วย
ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหาเอง

กรกฎาคมพนักงานสอบสวนก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
คือสี่คนเนี่ยนะคะจะไปฝากขังศาลแขวงดอนเมืองต่อไปนะคะ